อย่างเช่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่อาจจะถูกเลื่อนออกไปก่อน
จากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าปัจจุบันนะฮะ
มียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีทั่วโลกไปแล้วนะครับ
นายพัทธิสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ภายในสัปดาห์หน้าว่าจะเลื่อนโปรแกรมคัดบอลโลกหรือไม่

กุญซืออากิรานิชิโนก็จะมีสิทธิ์ที่จะเรียกนักกีฬาจากสโมสรต่างๆเข้าแคมป

โมสรก็ไม่มีความจำเป็นไงที่จะต้องปล่อยนักเตะเข้าแคมป์
ซึ่งเวลานี้ต้องรอการประกาศอีกคันหนึ่งนะครับ